เราจะไปที่จังหวัดสุราธานีซึ่งมีผลกระทบในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีอยู่ที่นั่นแล้วค่ะ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มนะคะ
อยู่ที่ศูนย์อพยพจังหวัดสุราธานีค่ะ

ตอนนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่ของอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ซึ่งที่ที่ผมอยู่นี่ก็เป็นวัดสุวรรณประดิษฐ์
คือสถานที่พักพิงสถานที่อพยพชั่วคราวของชาวบ้าน

ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเด็กและก็คนชรานะครับ
ที่จะมาอพยพในศูนย์ดังกล่าวนะครับ

รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างให้กับชาวบ้านนะครับ
และนี่นะครับเป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้

จะเห็นว่าลมนั้นค่อนข้างแรงนะครับ
ส่วนคลื่นลมทะเลนั้นก็แรงเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็อากาศโดยรวมตลอดทั้งวันนะ
อากาศค่อนข้างที่จะขมุกขมัวนะครับ
มีฟ้าครึ้มตลอดทั้งวัน
แล้วก็ลมนั้นก็จะพัดตลอดทั้งวันเช่นเดียวกัน
แล้วก็ตอนนี้นะครับหลังจากฝนตกลงมาอย่างหนักเนี่ย
อากาศที่ตามมาก็จะเป็นอากาศหนาวนะครับ
แล้วนี่นะครับก็คือที่ศูนย์อพยพเป็นอีกหนึ่งในสารา
ที่จะมีผู้ป่วยติดเตียงมาอยู่ตรงบริเวณนี้
ซึ่งไม่ใช่จุดหลักนะครับจุดหลักจะอยู่อีกอาคารหนึ่ง
แล้วก็นี่นะครับเป็นพี่ๆของทางด้านจิตอาสานะครับ
ที่มาช่วยในการที่จะช่วยชาวบ้าน

หรือว่าอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วมาแจกจ่ายให้กับผู้อพยพนะครับ
ซึ่งพี่ตรงส่วนนี้ก็ถือว่ามีส่วนช่วยในส่วนตรงนี้เยอะมากเหมือนกันนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่พักของแม่ชีนะครับ
แล้วก็ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่พักที่หลับนอนของผู้ป่วยติดเตียง
รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับญาติของผู้ป่วยติดเตียงในการอพยพมาในแต่ละครั้งนะครับว่า
มีความลำบากมีความทุกข์ยากกันอย่างไรบ้างนะครับ

อันนี้มาจากในพื้นที่ไหนบ้างครับ

อันนี้เคยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหม

ส่วนตัวนี่รู้สึกรู้สึกกลัวมากไหมครับ

เล่าเหตุการณ์ตอนที่ลมมันพัดมาแล้วก็อพยพพี่เข้ามาตอนนั้นมันลำบากยังไงบ้าง
ไม่ไม่ลำบากไปรถโรงพยาบาลโดนซัก
อืม อืมไปรับ ผมไปรับที่บ้านค่ะ

ไม่เคยเจอเลยใช่ไหมครับ
ตอนแรกที่ดูข่าวนี้เราเรากลัวกันไหมครับหรือว่าเตรียมตัวยังไงบ้าง

อืมเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
สำหรับพี่เขาอะครับในการที่จะเอาของมายังไงเตรียมเป็นยังไงบ้าง
นั่นแหละเกม มาป่าป้าป่าอะไรมาตึงตัวไอ้โรงพยาบาลนนท์ อืม

เราจะมาคุยกับอีกหนึ่งครอบครัวนะครับซึ่งตรงจุดตรงนี้นะครับ
ก็จะมีคน คนแก่แล้วก็ผู้หญิงนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นผู้หญิงแล้วก็คนชะลาส่วนใหญ่นะครับ
อันนี้มาจากพื้นที่ไหนครับ
อำเภอดอนศักดิ์ไอ้ปากหมู่เจ็ดปากปากดอนศักดิ์ค่ะ
ตอนนั้นที่เรามาเนี่ยครับสภาพอากาศมันเป็นยังไงบ้างมันเลวร้ายขนาดไหน
ตอนที่มานี่ใช่ไหมก็

ต้องนั่งเรือข้ามฝั่งมาลำบากค่ะ
หรือก็อยู่แบบนี้แบบนี้แหละค่ะ
พยพมาฟังอันนี้แล้ว ค่ะ อืม หนักขนาดนี้ครับ
ตอนศูนย์ห้าตอนแฮเรียสใช่ไหม อืม ยังจำได้ครับ ยิ่งกว่านี้ค่ะ
ยังจำได้ค่ะ ตอนนั้นคือยังจำได้มันเป็นยังไง
สภาพอากาศมันเลวร้ายกว่านี้ขนาดไหนครับ ลมมันจะมา บอกไม่ถูกมัน
จะมาตูมตูมเลยอะก็รีบค้นอพยพคนมาที่วัดเนี่ย
อืม ครับก็คือตอนศูนย์ห้าที่นี่ก็เป็นศูนย์ ค่ะ
พยพเหมือนกัน แล้วก็มาที่นี่ ค่ะ อยู่
นี้แหละค่ะ นี้แหละค่ะ อืม แล้วตอนนี้กับตอนนั้นมันแตกต่างกันยังไง
ความรู้สึก ตอนนี้กับตอนตอนเมื่อก่อนใช่ไหม
ปีศูนย์ห้า มันแตกต่างกันตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย
เราจะไม่รู้เลย เราเราจะไม่รู้เลยนะว่า มันจะมายังไงน่ากลัวยังไงนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าอพยพก็อพยพเลยแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังดีอยู่อย่าง
มันมีสื่อสารมีกรมอุตุอะไรช่วยช่วยนำเสนอช่วยชี้แจงอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บอกว่าเมื่อปีศูนย์ห้ากับปีนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
เนื่องจากว่าข้อมูลข่าวสาร อันนี้ก็ ถือว่า เป็นรายงานมา จาก ทางนั้น ค่ะ คือทางทางดอน สักเนี่ยเบาแล้ว นะฮะ